ประสบอุบัติเหตุคือรถบรรทุกสิบล้อมาชนท้าย
สาเหตุก็คือเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดขออภัยคลิปจากกล้องหน้ารถ

ก็เห็นไปแล้วว่ามีตำรวจทางหลวงมายืนโบกอยู่กลางทาง
ตำรวจทางหลวงก็พยายามจะยืนยันว่ามันไม่ใช่ด่านลอย

ตำรวจทางหลวงสองคนที่อยู่ในคลิปภาพนี้ก็ถูกเด้งไปแล้วเรียบร้อย
ทีนี้ก็ต้องมาดูอาการของคุณฮาวาว่าอาการเป็นยังไง
ตอนนี้และความรู้สึกของเธอเป็นยังไง
คือเธอบอกว่ายังเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คือเธออยากจะได้ความเป็นธรรมจากเรื่องนี้ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยทางตำรวจทางหลวงก็ไปเยี่ยม
ทางคนขับรถบรรทุกที่ชนท้ายรถเธอก็ไปเยี่ยม

พันธุ์ตำรวจเอกสุขสวัสดิ์ครูสิทธิผลผู้กำกับการหนึ่ง

เยี่ยมนางสาวอรวีชูชื่นหรือฮาวา

ซึ่งคุณกฎชกรเป็นแฟนของฮาวา
เป็นคนขับรถที่อยู่ในคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทั้งสองคนก็ได้รับความเสียหาย

จากอุบัติเหตุรถบรรทุกไปชนท้ายที่จังหวัดพระนครศรียุธยา

แล้วก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลวิภาวดี
เนี่ยค่ะก็ไปเยี่ยมคุณฮาวา
ก็ทางพันธุ์ตำรวจเอกสุขสวัสดิ์ก็บอกว่า
เพราะว่าไปเยี่ยมเนี่ยตำรวจทางหลวงสองนาย

เกี่ยวกับประเด็นที่ตัวคุณฮาวาอาจจะติดค้าง
ข้องใจเกี่ยวกับการทำงาน
ของตำรวจทางหลวงสองนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
คือก็พยายามที่บอกว่าอยากจะไปคุย
ปรับความเข้าใจให้คุณฮาวารู้สึกดีขึ้นนะคะ
ก็เข้าใจแล้วก็สบายใจมากขึ้นนะครับ
กับน้อง ซึ่งยัง นอนรักษาตัวอยู่

นะครับคุยกับคุณคนขับเป็นหลัก
วันนี้เข้ามาสอบเนี่ยมีประเด็นอะไรที่เราจะเน้นเป็นพิเศษไหมครับ
เรื่องในเหตุการณ์นะครับ

ว่ามาเยี่ยมด้วยแล้วก็มาสอบถามว่า

น่าจะแนวทางที่จะให้

มันดีขึ้นหรือว่าชัดเจนมากกว่านี้แต่

บางทีก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ

คิดอะไรถึงตัดสินใจที่จะหยุดรถ

ผู้หญิงคนไม่ใช่คนขับคนขับนะครับ

ก็คันที่สองคันที่เกิดเหตุเนี่ย
คันรถของคุณกฎชกรเนี่ย

แล้วก็เขาก็

นะครับก็เป็นการสื่อสารกันที่อาจจะ

เป็นคนขับคุณฮาวาเนี่ยนั่งข้างคือ
บอกว่ารถข้างหน้าคันสีขาวเบรกทัน
เพราะว่าเห็นตำรวจทางหลวงออกมาโบกอยู่กลางถนน

ขับมาด้านหลังเลนขวาสุดเบรกไม่ทันไง

แล้วบางทีมือที่โบกเราก็ไม่รู้ว่าโบกให้เราไป

เราเคยเจอตามถนนเราก็เจอลักษณะแบบนี้นะ

แต่ตำรวจทางหลวงก็ยังคงยืนยันว่า

นี่ไม่ใช่ด่านลอยนะคะ
พอทางตำรวจทางหลวงไปเยี่ยมคุณฮาวา

บอกว่ายังไม่สบายใจอะค่ะ

เพราะยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำหน้าที่

ที่อยู่ในคลิปภาพนี้นะคะ
มันก็เสียใจน้อยลงนะแต่ว่ามันมันกลับรู้สึกที่แบบ
อย่างที่บอกว่าแบบพอตำรวจมาหาปุ๊บน้องกับแม่เข้ามากอดกัน
แบบน้องก็มาสารภาพว่าแบบเนี่ยหนูรู้สึกมีแวบนึงที่คิดแล้ว
ถ้าเกิดนิวาไม่อยู่ที่บ้านจะเป็นยังไงจะอยู่กันยังไง
แม่ก็ร้องไห้น้องร้องไห้มันเหมือนโอเควันนี้
บางคนอาจจะมองยังไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นแต่ณจุดนั้นนะคะ
ถ้าเกิดรถเขาเบรกไม่ทันจริงเพราะมันกระทันหันตามในคลิปที่เห็นเลย
มันมันถึงชีวิตได้เพราะชีวิตของทุกคนก็มีค่า
กับคนกับตัวเองกับคนที่รักเราครอบครัวเรา
ส่วนคุณแม่ของฮาวานะครับชื่อว่านางสุริวัลชูชื่นนะครับ
บอกว่าก็ยังรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะจากคลิปที่ได้ดูทำให้รู้สึกสงสารลูกสาวมาก
ในฐานะที่เธอเองก็เป็นผู้ใช้รถใช้ถนนเหมือนกัน
ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงนั้นเป็นสิ่งที่ตัวเธอรับไม่ได้
เพราะไม่ได้มีการคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนคันอื่น
แล้วก็ยังคล่องใจเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของตำรวจทางหลวง
ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่เคยได้รับการติดต่อจากตำรวจทางหลวงทั้งสองนายที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ที่บอกว่าจะโบกรถบรรทุกคันหลังแต่คันหน้าไปหยุดรถบรรทุกเขาก็เลยชนท้ายเนี่ย

ไม่เป็นไรมาไม่มาก็ไม่เป็นไรถึงมาก็เราไม่ได้ไปไปคิดว่าถึงเขาจะมาแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้น
หรือไม่มาแล้วรู้สึกดีขึ้นอะไรแบบนี้ตรงนี้หรือจะไม่
เราอยากที่จะแบบว่าให้เขาเรียกว่าอะไรให้ผู้ที่แบบว่าอยู่อยู่เหนือเขาขึ้นไปตรงนั้นระดับระดับคือมาดูแลกันจริงจังดีกว่าแม่ว่าเนอะ
ถ้าตำรวจสองนายนี่ก็ ไม่ไม่สู้แม่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ต้องมาเจอก็ได้หรือว่ามาเจอก็ได้อะไรแบบนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญ
ถ้าหากว่า เขามาเจอหน้าเราครั้งแรก เรามีอะไรอยากจะพูดกับเขาไหม
แล้วถามว่าอยู่ๆกระโดดอยู่ๆทำไมถึงกระโดดมา เอออยู่ๆก็เดินมาโบกเนี่ยก็เดินแบบก็รู้ครับเดินมาโบกแบบนี้ไงก็คืออยู่ทำไมคุณเดินมาโบกแบบว่าเขาขับรถกันอยู่แบบนี้รถกำลังแบบถูกไหมแล้วกลางถนนแบบนี้มาโบกแบบเนี้ยแบบมันอันตรายมากเลย มันอันตรายมันไม่ใช่จุดตรวจที่มีกลวยมีอะไรให้เราเห็นเป็นเด่นชัดถ้าเราเห็นแต่ไกลโอเคเราพร้อมปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างอยู่แล้วไม่มีใครอยากมีเรื่องกับตำรวจแล้วถูกจับถูก
อยู่แบบว่าเดินมาแล้วก็มาโบกในในขณะที่รถแบบกำลังขับกันมาแบบเนี้ยแล้วเลนขวากันด้วยอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกแบบ ก็อยากจะบอกเขาว่าวันนั้นน้องน้องเป็นไรอะ
นี่คือความรู้สึกของฝั่งของที่ เขาต้องบาดเจ็บจากเรื่องนี้ วันนี้มีคนขับรถบรรทุกสิบล้อคันที่ชนท้ายของรถของนางสาวฮาวาเนี่ยมาเยี่ยมด้วยนะฮะอ่านี่ครับนายมนตรียาประดิษฐ์นะครับคนขับรถบรรทุกสิบล้อที่ชนท้ายรถของนางสาวอรวีก็มาเยี่ยมผู้เสียหายก็ยอมรับว่าวันเกิดเหตุขัค่ะ อืมบรถอยู่
เรื่องอะไรเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันยังชนกันอยู่
คือน่าจะไปดูคู่กรณีหรือว่าที่รถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอะไรประมาณแบบนี้มากกว่า

แล้วทางนู้นก็มีคนเจ็บมีผู้บาดเจ็บ

ผมก็โมโหตรงนี้มากกว่าครับ
แล้วเราได้เข้าไปดูคนเจ็บด้วยไหม

บอกว่าขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจเขาก็เข้าใจผมดี
เขาก็ไม่ได้นั่นอะไรกับผมเลยในส่วนตัวเขานะครับ

แล้วตัวเขา
ที่สพบางปะอินแล้วทาง ร้อยเวรที่ทำการสอบสวนเนี่ยเขาได้สอบปากคำแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้สอบฮะไม่ได้สอบปากคำ
เขาว่าแต่ผมว่าเขาจะให้ผมรับผิดชอบทั้งหมด
คือให้ยอมรับว่าให้ผมเป็นคนผิด
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนผมต้องรอประกันกับผมก่อน
ว่ามันจะเป็นยังไงในเคสอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าจริงแล้วมันไม่ได้เกิดจากที่เราขับรถประมาท
จริงมันเกิดจากตัวบุคคลที่มาโบกแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ผมก็จะรอฟังคำตอบแบบนี้กับทางประกันหรือว่าคุณตำรวจ
แต่คุณตำรวจก็โยนความผิดให้ผมอย่างเดียว
ที่ว่าแล้วคุณมาสอบใบขับขี่ได้ไง
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าในกรณีอย่างนี้ใครจะเป็นคนผิด
ถ้าผมบอกว่าอย่างนั้นเขาก็ว่าผมว่า
แล้วไปสอบใบขับขี่มายังไง เดี๋ยวจะเพิกถอนใบอนุญาตใบขับขี่
ขับรถไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ร้อยเวรนะครับที่พูดกับผมแบบนี้
ผมก็บอกงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นจะถึงก็ต้องเลิกเพิกถอนใบอนุญาตใบขับขี่กันเลยเชียวเหลือแบบนี้
เรื่องแค่นี้ใช่ไหมเขาก็เหมือนกับเป็นการขู่มากกว่าอะไรประมาณแบบนี้

ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
โหอยู่นะเครียด ก็เลยจะงัดกันอยู่เหมือนกันก็ว่านั่นคือจะพูดกันจริงตามหลักนะ
เพราะมันผมไม่ชอบอยู่แล้วในกรณีที่ว่ามาข่มมาขู่ผมไม่ชอบ
คุยกันเรื่องเหตุผลแล้วเขาก็บอกว่าอธิบายให้ฟัง
อธิบายผมบอกเออมันก็อธิบายดีๆอธิบายอธิบายกันดีๆอย่ามาข่มอย่ามาขู่กันอย่างนี้
คือกลายเป็นว่าจากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทกับคนขับรถบรรทุก
ส่วนรถของคุณฮาวาแล้วก็รถคันหน้าคันนี้ค่ะ คันสีขาวคันนี้ก็ต้องไปคุยกันเรื่องของประกันว่ารถคันไหนได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนเสียหายหนักขนาดไหนครับ
คือถ้าตามกฎหมายตามหลักของประกันภัยรถคันสุดท้ายที่ไปชนท้ายเขายังไงก็ต้องรับผิดชอบนั่นแหละ
เนี่ยค่ะแต่ตัวคุณฮาวาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจคนขับรถบรรทุกหรอกนะ คือ ก็ติดใจการทำหน้าที่ของตำรวจทางหลวงเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องของการแสดงออกมาในช่วงที่เกิดเหตุคือคนขับรถบรรทุกวันนี้เนี่ยจะถูกจะผิดประกันจะรับผิดชอบไม่รับผิดชอบอะไรยังไงวันนี้เขายังฮิ้วกระเช้าไปเยี่ยม
ใช่ค่ะตำรวจทางหลวงสองนายที่อยู่ในคลิปภาพจากกล้องหน้ารถ ยังไม่ได้ไปเยี่ยมไม่ได้ไปคุยไม่ได้ไปอะไรถูกเด้งออกไป
ผู้บังคับบัญชาจะไปอะไรก็ไปก็แล้วแต่ก็เหมือนที่คุณแม่ของน้องของคุณฮาวาบอกนะคือก็ไม่ได้หวังหรอกว่าจะมาไม่มามันก็ไม่ได้ส่งผลให้อะไรดีขึ้น
เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันสะท้อนความรู้สึกของชาวบ้านที่มีไปยังตำรวจสองนายเนี่ยมันอยู่ที่จิตสำนึกของคุณแล้วว่าคุณจะทำยังไงต่อ
ก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบอะค่ะคือหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยตำรวจทางหลวงทั้งสองนายก็พยายามจะชี้แจงว่าเขาปฏิบัติตามหน้าที่ถูกต้องทุกอย่าง ไม่ได้เป็นด่านลอยอะไร
แต่ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งเด้งไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เรารายงานข่าวไป ดังนั้นก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบ